ทีนี้วันนี้มันมีคำพูดเด็ดออกมาจากรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาตินะคะ
ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเมื่อเช้าที่ท้องสนามหลวงบอกว่าอ๋อ
รวมไทยสร้างชาตินะหรอ ร่วมงานกับเพื่อไทยได้อยู่แล้ว
มาวันนี้คือสามารถทำงานร่วมกับเพื่อไทยได้ใช่ไหมคะ
ว่าก็ไม่ ดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันนะฮะเพราะว่า มันก็
คือผมว่าถ้ายึดประโยชน์ประเทศชาติเป็นหลักเนี่ยมันไปด้วยกันได้หมดนะครับ
คำพูดของคุณธนกรวังบุญคงชนะในฐานะรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
ผู้สื่อข่าวไปเจอก็เลยถามบอกว่าเออถ้าเกิดสมมุติต้องทำงานด้วยกันจริงเนี่ย
รวมไทยสร้างชาติร่วมกันกับเพื่อไทยได้ไหมคุณธนกรก็พูดชัดเจนว่าก็ทำได้
ถ้าเอาประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักเนี่ย ผมว่ามันก็ทำงานด้วยกันได้หมดอะ
แต่กับก้าวไกลคงไม่ได้นะ ได้หมดในที่นี้ยกเว้นก้าวไกลนะ
เพราะก้าวไกลเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งรวมไทยสร้างชาติจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น
เพราะนี่คือจุดยืนของพรรคมาโดยตลอด แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าเอ้าแต่เอาพูดกันตรงๆเลยนะ
แบบตรงเลยรวมไทยสร้างชาติก็ดีพลังประชารัฐก็ดี
ตอนที่มีนิรโทษกรรมสุดซอยอะไรพวกนั้น แล้วมันจะร่วมงานกันได้จริงๆเหรอ
แต่ว่า ผมคิดว่าวันนี้มันมีบางอย่างที่มันอันตรายมากกว่าสำหรับ ประเทศนะครับเพราะฉะนั้น
มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่หลายๆฝ่ายต้องมาช่วยกัน
แล้วก็ ช่วยกันพาประเทศเดินหน้าไปให้ได้อย่างมั่นคงเท่านั้นเอง

มีอะไรบางอย่างที่อันตรายต่อประเทศมากกว่า
เพราะฉะนั้นหลายฝ่ายต้องมาช่วยกัน
ค่ะ คือคุณธนกรเองมองว่านายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ จะมาเร็วๆนี้แหละ
เพราะมันเหลือแค่รอกระบวนการของสารรัฐธรรมนุนเท่านั้นเอง
หลังจากนั้นก็เลือกนายกก็ไม่น่าจะมีอะไรขลุกขลักอีกแล้วนะ ครับ
แต่ก็ยอมรับเหมือนกันนะที่กรณีมีคนเห็นต่างออกมาชุมนุมกันบ้างประท้วงกันบ้าง
ก็อยากจะขอฝากไปถึงก้าวไกลหน่อยก็แล้วกัน

ทำความเข้าใจกับแฟนคลับสมาชิกหน่อยนะ
ให้การชุมนุมมันเกิดความเรียบร้อยภายใต้กฎหมาย
ไม่อยากให้มันนำไปสู่ความขัดแย้งแบบเดิมกันอีก
ขณะที่วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับทั้งพรรคประชาธิปัตย์และชาติไทย พัฒนา เข้าใจว่า
ก็ออกมายืนยันกันว่าไม่มีดิวลลับฮ่องกงอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนานะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
คุณวราวุฒิเนี่ยในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ
วันนี้นักข่าวก็ไปถามกรณีที่มีภาพนะฮะ ที่คุณประพัฒน์โพธสุทน
เลขาธิการพักชาติไทยพัฒนานะครับ ไปที่ฮ่องกงนะครับ
ไปพูดคุยกับคุณทักษิณในภาพนี้นะครับมีคุณยิ่งลักษณ์ด้วย
มีคุณพายับน้องชายคุณทักษิณด้วยนี่นะฮะ
นะยังมีชีวิตอยู่นะครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลก
ที่คุณประพัทธ์จะไปร่วมอวยพรวันเกิดคุณทักษิณ
ยืนยันว่าไม่มีดิวการเมืองอะไรทั้งสิ้น

คุณวราวุฒิในฐานะหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา

รวมถึงการตัดสินใจทางการเมืองอะไรก็ตามของชาติไทยพัฒนา
ต้องนำเรื่องเข้าประชุมคณะกรรมการบริหารพักก่อน
คุณวราวุฒิบอกว่าได้ถามไปยังคุณประพัฒน์แล้วนะครับ
คุณประพัทธ์บอกลารัชการไปอย่างถูกต้อง

ตอนนี้คุณประพัทธ์ก็ยังทำหน้าที่รัฐมนตรีอยู่นะฮะ
แล้วก็ไม่ได้คุยประเด็นอะไรกับคุณทักษิณ

ส่วนการนัดประชุมการโหวตนายก
ถ้ามีขึ้นสี่สิงหาคมนี้
ชาติไทยพัฒนาจะเริ่มประชุมพัก
เพื่อกำหนดทิศทางการโหวตก่อน
ในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
นัดเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
แต่ชาติไทยพัฒนาก็ขอยืนยันจุดยืนเดิม
ตามที่เคยแถลงไปแล้วเมื่อ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
ตอนที่ไปหารือกับพักเพื่อไทย
ว่าถ้าจะร่วมงานกับภาคการเมืองไหนก็แล้วแต่
ต้องมีทัศนคติอุดมการนโยบายไปในทิศทางเดียวกัน
ก็ทราบดีอยู่ว่าทั้งท่านท่านประพัฒน์แล้วก็ท่านนายกทักษิณนั้นเนี่ย
เป็นเพื่อนเก่ากันมานานนะครับหลายต่อหลายครั้งที่
ในช่วงตอนที่คุณพ่ออยู่นะครับทางท่านประพัฒน์และท่านทักษิณ
ก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเพราะว่าด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมานะครับ
ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรก็มั่นใจว่าไม่ใช่เป็นยืนยันว่าไม่ใช่เป็นเรื่องการเมือง
ไม่ได้มีเราก็ไม่ได้ถามด้วยเพราะว่ามั่นใจว่าไม่มีอะไร
ถ้ามีอะไรเนี่ยก็คงในคณะกรรมการบริหารพรรคทั้งผมเอง
แม้แต่คุณกัญจนาพี่นาเองก็ต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะครับ
ภาพที่ออกมาเลยมองว่าเหมือนส่งคุณประพัฒน์ไปตั้งรัฐบาล อ๋อไม่
ละครับไม่มีเพราะว่าวันอาทิตย์ผมก็ยังไปที่เพื่อไทยด้วยกันเองอยู่เลยนะครับ
ส่วนพอมาวันอังคารแล้วมีภาพปรากฏมาก็อย่างที่ทราบ
เพราะว่าถ้ามีอะไรก็คงคุยกันจบตั้งแต่วันอาทิตย์ที่พรรคเพื่อไทยแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับคุณราเมฆรัตนชเวงโคศกภักดิ์ประชาธิปัตย
วันนี้ก็ต้องออกมาแถลงข่าวเหมือนกันนะครับ
โดยบอกว่าขอปฏิเสธกระแสข่าวที่บอกว่า
คุณเดชอิตขาวทองสสสงขลาภักดิ์ประชาธิปัตย์เนี่ย
ไปฮ่องกงไปคุยกับคุณทักษิณเพื่อเจรจาถึงการเข้าร่วมรัฐบาล กับพรรคเพื่อไทย
โดยขอยืนยันว่าพักประชาธิปัตย์ไม่เคยส่งใครไปเจรจากับคุณทักษิณ
เพราะตามหลักการของพักแล้วเนี่ยเรื่องการจะร่วมรัฐบาลนะครับ
มันไม่ได้เป็นอำนาจตัดสินใจของคนใดคนหนึ่งหรือว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในพัก
ต้องปรึกษาหารือกันในพักอย่างรอบครอบเพราะเป็นเรื่องสำคัญ
และข้อบังคับของพักประชาธิปัตย์ก็ระบุเอาไว้ชัดเจนว่า
ถ้าจะมีเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยต้องเป็นการประชุมร่วมกัน
ระหว่างกรรมการบริหารพักแล้วก็สอสอของพักด้วย

โศกภักดิ์ประชาธิปัตย์วันนี้ยืนยันนะฮะว่าไม่มีนะครับ
พรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยไปหารือกับคุณทักษิณที่ฮ่องกง
แต่ถ้าตามรายงานข่าวเนี่ย ค่ะ
นะครับแล้วไปคุยแล้วแต่ว่ามันยังไม่ลงตัว
เนื่องจากสสประชาธิปัตย์มียี่สิบห้าคน
ที่เห็นว่าควรจะเข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเนี่ย
มีแค่สิบหกคนนะฮะยังไม่ครบทั้งยี่สิบห้าคน
จะเป็นสอสอในกลุ่มของ อดีตหัวหน้าพัก
คุณชวนหลีกภัยหรือว่าคุณอภิษฎเวชาชีวะที่ไม่สนับสนุนการเข้าร่วม
รัฐบาลกับทางพักเพื่อไทย ดังนั้นแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ย
จะต้องกลับไปหาข้อยุติ กันอีกครั้งหนึ่งก่อน
รวมทั้งในประชาธิปัตย์ด้วยนะครับเพราะว่าต้องเอาเข้าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค
แล้วก็สสทั้งยี่สิบห้าคนให้มีมติแล้วก็รับรองกันก่อน
ถึงจะไปเข้าร่วมได้ครบยี่สิบห้าคน